คือแบบนี้ครับบอกว่าเจอใบเสร็จเรียกเก็บค่าน้ำย้อนหลัง
ย้อนไปเป็นสิบปีเลย บางบ้านโดนเป็นหมื่นเลยอ้าวแล้วที่ฉันจ่ายไปทุกเดือน ใช่
ทุกเดือนแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ย ไม่ใช่ค่าน้ำเหรอ? ไม่ใช่ค่าน้ำเหรอ
แล้วทำไมถึงมาค้างจ่ายแบบนี้นะครับนี่ฮะชาวบ้านก็ร้องเรียนสื่อมวลชนพร้อมด้วยกระดาษปึกๆเหล่านี้นะคุณนะ
เป็นชาวบ้านในตำบลบ้านด่านที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำนะครับ
บอกว่ากลุ้มใจจนแทบจะเอาขาเนี่ยมาก่ายหน้าผากแล้วนะฮะเพราะว่าเทศบาลบ้านด่านนะ
ส่งบินเรียกเก็บค่าน้ำปลาปลาย้อนหลังถึงประมาณ หกถึงเก้า ปีคุณ
ตรวจสอบเพราะว่าชาวบ้านหมู่บ้านละ สองถึงสี่ หลังคาเรือนนะฮะบางหมู่บ้านมี ยี่สิบเก้า หลังคาเรือน
ที่ถูกเรียกเก็บเงินค่าน้ำย้อนหลังรายละ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คุณดูสิเป็นปึกแบบนี้นะครับคุณยายชมเชยจยันรำอายุเจ็ดสิบปีนะฮะ
คุณยายเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะบอกแบบนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่นะ
เอากระดาษบัญชีรายการเงินค้างจ่ายตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย
มาให้ยายคิดเป็นเงินแล้วหมื่นกว่าบาทนะฮะ
โดยระบุรายละเอียดแบบนี้ครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยคุณยายเนี่ย
ค้างค่าน้ำประปาเดือนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ไม่ได้ค้างทุกเดือนนะ
ข้ามเดือนเดียวบ้างล่ะข้าม สองถึงสาม เดือนบ้างแหละ
แต่ยายงงยายบอกโอ้ได้กระดาษมาแบบนี้ยายก็งงนะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีคนมาเก็บเงินทุกเดือนใบเสร็จมันมาบ้างไม่มาบ้าง
ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะตามภาษาชาวบ้านนะครับ
แต่สิ่งที่คาใจคือถ้าแต่ก่อนยายค้างค่าน้ำข้ามเดือนแบบนั้น
ทำไมการประปาหรือว่าเทศบาลถึงไม่มายกมิเตอร์น้ำ
หรือไม่มาเตือนล่ะเสียค่าปงเสียค่าปรับก็ไม่มีนะ
ถ้าเตือนซะตั้งแต่ตอนนั้นนะยายก็จะได้รู้ว่าติดหนี้ติดสินเขา
แต่คราวนี้โอ้โหมาเป็นกองพะเนินเทินเทิกแบบนี้นะครับแล้วก็รวมเงินตั้งหลายพันบาท
ยายไม่มีปัญญาจะจ่ายเพราะขายก๋วยเตี๋ยวได้ชามละยี่สิบสามสิบบาท
ยายจะเอารายได้ที่ไหนไปจ่ายค่าน้ำที่ค้างล่ะฮะ
แต่ก็จ่ายตลอดใช่ไหม ก็จ่ายนะก็จ่ายเขาก็ไม่เก็บนะ อืม
ทำไมมันมันถึงมากมายก็ตกใจเนอะคนตาสีตาสาชาวบ้านจะไปเอาเงินที่ไหนล่ะ
ก็ไม่มีเงินเนาะนอนไม่หลับกินไม่ได้หรอก แล้วงงไหมตั้งแต่ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเก้าปีที่ผ่านมา
กันล่ะถ้าเขาทำไมไม่ตัดน้ำไปทำไมเสีย
เนี่ยคุณยายบอกโอ้ฉันไม่รู้จะทำไงฮะ
ส่วนคุณยายยุทธ์คงรำคุณยายอีกท่านหนึ่งนะฮะ
อายุเจ็ดสิบสามปีท่านอยู่ที่หมู่สิบเก้านะ
ท่านบอกว่าท่านมีบ้านสองหลังที่ต้องจ่ายค่าน้ำที่ค้างนะฮะ
คือบ้านของยายเองกับบ้านลูกชาย
โดนเก็บย้อนหลังกว่าหนึ่งหมื่นบาท

ยายก็สอบถามทางเทศบาลไปนะว่าทำไม

บอกว่ามียอดค้างก็ต้องจ่าย

คุณป้าดารากรชะงักกรำเนี่ย
คุณป้าถูกเรียกเก็บค่าน้ำปลาปลาย้อนหลัง

คุณป้ายืนยันบอกจ่ายค่าน้ำทุกเดือนนะนะครับ
บอกว่าคาดว่าน่าจะมีชาวบ้านหมู่อื่นก็โดนแบบนี้เหมือนกัน

ดังนั้นขอให้ทางเทศบาลตรวจสอบหน่อย
ไม่เช่นนั้นชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ พอป้าไปเคลียร์สี่เดือนจบ พอพวกเก็บค่าน้ำป้าค้างเดือนนู้นอีกอ้าวเอาใบเก่ามาเก็บป้าอีก
คืออันนี้เจอกันทุกบ้านหรือเปล่าเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ป้าไปเคลียร์แล้วสี่เดือนมันทำไมมันมีบินเดือนนู้นมาอีก ป้าก็ยอมจ่ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราอยากจะชี้แจงก็ต้องฟังเราสิ

คุณป้าคุณยายบอกเดือดร้อนต้องถามทางเทศบาลฮะ

ถามนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านด่านหน่อยนะคะ
ทางนายกเทศวีรวัตรสถิตภูลพันธ์
คือเขาบอกว่าผมมารับตำแหน่งปลายปีหกสี่
ก็ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังนะปรากฏว่าอ้าวมันมีปัญหานี่
ชาวบ้านค้างจ่ายค่าน้ำกันเพียบเลย
แล้วก็เลยถามว่าเอ๊ะนายกเทศคะ

อันนี้นายกเทศบอกว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้รับตำแหน่งไง

ซึ่งนายกเทศเนี่ยนะก็ยืนยันว่าคนที่ใช้น้ำปลาปลาเนี่ย
ต้องจ่ายค่าน้ำที่ค้างตามกฎหมาย
คือถ้าเกิดว่าท่านนายกไม่ดำเนินการ
ก็จะต้องถือว่าจะโดนเรื่องของการละเว้น

แล้วชาวบ้านบ้านไหนที่เขาไม่ได้มีเงินก้อน
หรือว่าเป็นหมื่นก็ผ่อนชำระเอาก็ได้
หลังจากนี้จะประชุมกับส่วนเจ้าหน้าที่ว่าปัญหา

เพราะว่าคำถามที่ชาวบ้านเขาก็ยังคาใจอยู่ว่าเอ๊ะแล้วที่ฉันจ่ายไปทุกเดือนนั้นล่ะ
มันไม่เรียกค่าน้ำเหรอทำไมถึงมันมีอันที่ฉันค้างจ่าย
หรือยังไงเพราะว่าตอนนี้นี่นักข่าวพยายามเช็คไปทางเทศบาลนะคะ
เทศบาลเขาน่าจะต้องขอเวลาประชุมกันก่อนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอนะรอให้เขาประชุมกันเสร็จแล้วต้องการ
อันนี้สำคัญมากคำชี้แจงที่จะบอกกับชาวบ้าน
ใช่เพราะชาวบ้านบอกโอ้พอมันเป็นเงินก้อนมาแบบนี้นะ
ไม่ไหว ไม่ไหวถึงฉันจะผ่อนก็ไม่ไหวเหมือนกัน